คุณผู้ชมค่ะเรื่องที่เราสามคนกำลังพูดถึงอยู่นี้นะคะ
เป็น Talk of the Town นะคะของครอบครัวพี่ธัญญา
ธัญญาธัญเรศนะคะ

ข่าวที่แบบว่าผู้หญิงหลายคนสะเทือนใจนะ

ค่ะล่าสุดองค์แม่ลงอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะนะคะ
เมื่อพี่ธัญญาเนี่ยได้โพสต์ข้อความนะคะ
ที่ทำเอาหลายคนอึ้งไปเลยค่ะนะคะ
องค์แม่ลงแล้วธัญญาปรึกษาทนายเจมส์
จัดการนักศึกษาสาวคุกความลูก
เดี๋ยวนักศึกษาสาวนั่นหมายความว่า
ยังเรียนอยู่เหรอคะน้องเขายังเรียนอยู่เหรอ คืออย่างนี้คุณผู้ชมค่ะ
จากโพสต์นี้แหละของพี่ธัญญานะคะก็ปรากฏว่า
เกิดเรื่องราวเกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวเราจะไล่เลี่ยงไทม์ไลน์ให้ฟังค่ะ
นี่นะคะคือข้อความที่ตกเป็นกระแสข่าวขึ้นมาคุณผู้ชม
แม่ไม่ได้ลงสนานยุ่งกับลียาคิดว่าจะรอดไหม

ลียาก็คือลูกสาวของพี่ธัญญานั่นเองค่ะ
ซึ่งก็ไม่ได้แค่กระตุกต่อมเสืออย่างเดียวนะคะ

มีคนถามแม่เข้าไปว่าเกิดอะไรขึ้น

บอกว่า มีนักศึกษาหญิงมีจุดประสงค์บางอย่าง

ถึงต้องจัดการขั้นเด็ดขาด
ยุ่งกับพี่ยังพอทนแต่มายุ่งกับลูกคือตาย
ใช่นะคะ คนคอมเมนต์เยอะมากคุณผู้ชม
ต้องยอมรับว่าสังคมไทยเราเนี่ยเรื่องเมียหลวงเมียน้อย
อย่างที่เราเห็นในละครเนี่ยมันเป็นปัญหาหลักปัญหาสำคัญ
คือมันเป็นเรื่องที่สังคมไทยยอมรับยังไม่ได้
ใช่ถูกต้องนะคะพี่แจ๊คแล้วแม่นางนักศึกษาเนี่ย
เขาส่งอะไรมาหาน้องลียา คือเขาส่งข้อความมานะคะ
เราก็ขอสงวนนิดนึงนะคะแต่ว่าจริงจริงอะ
ข้อความเขาเหมือนแบบมาทักทายนะคะพูดใช้แทนคำพี่เป๊กนะคะ
พูดได้ว่าแดดดี้ช่วงนี้ นักศึกษาสาวคนนี้เรียกพี่เป๊กว่าแดดดี้
ใช่ก็คือทักกับลียาบอกว่าช่วงนี้ดูแดดดี้หน่อยนะ
เห็นไอเห็นไอตลอดเลยเลิกสูบบุหรี่ก็ได้นะอะไรอย่างนี้
คือเป็นข้อความคือจะมามามา มาฝาก เตือนทางลียาทำไมอะท้าทายเหมือนสนิทกัน อย่างเงี้ย
อะไรนะคะ ทักทายเหมือนสนิทกับคุณแดดดี้คุณพ่อ
ใช่นะคะก็มีหลายคอมเมนต์นะคะในโลกโซเชียลว่า
เขาต้องสนิทกันสินะคะถึงว่าได้ทักทายลูกของคุณทายาทได้แบบนี้
ที่ที่ถูกแชร์ออกมาในโลกโซเชียลพี่แจ๊คมันเป็นของจริงหรือเปล่า

หนูย้อนกลับไปคราวนั้นตอนนั้นที่มีคลิปเสียงจำได้ไหมคุณผู้ชม

เราก็ไม่รู้นะคะว่าคลิปมันมาจากไหน

เราไม่รู้ว่ามาจากไหนแต่มีการเบลอเกิดขึ้น

มันอาจจะเป็นการปฏิบัติภารกิจหน้าที่
ของคนที่มันเป็นหลวงหรือเปล่า
ฉายานี้มันไม่ได้มาแบบว่าเบาคุณผู้ชม

เอาเป็นว่าแชทนั้นออกมาหลายคนก็ฮือฮานะคะ

รวมไปถึงมีคนไปขุดตามหาอีก

คือเราเอารูปมาให้คุณผู้ชมลงให้ดูไม่ได้นะ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเจอกันที่ศาลขี้เกียจไปเหนื่อย

เขาเคยถ่ายรูปคู่กันไปกับพี่ธัญญา
แต่ว่าล่าสุดเขาลบออกไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่านะคะไม่ลบไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
บอกว่าเรื่องนี้ดิฉันปรึกษาทนายเจมส์แล้วค่ะ
มีการคุกคามเด็กทางโซเชียลนะคะ
พ่อแม่ที่มีลูกเริ่มโตต้องคอยสอดส่องนะคะ
บางครั้งอาจจะมีผู้แทร่งประสงค์ดี
มาทำเป็นถามถ่ายกันไปถามถึงแดดดงแดดดีคุณผู้ชม
แต่จริงประสงค์ร้ายเข้าทางเข้าทางเด็กนะคะ
แล้วก็มาแท็กไปแท็กชื่อด้วยในโลกโซเชียลนะคะ
ถ้าเกิดเรื่องขึ้นเราฟ้องได้แน่นอนค่ะ

ก็บอกว่าตอนนี้คุณธัญญาเนี่ยส่งข้อมูลมาทั้งหมด
เรารู้รูปภัณฑ์สันธารของน้องนักศึกษาผู้หญิงคนนั้นเรียบร้อยแล้ว
ดิฉันก็ถามตรงว่าโทษนะคะเขาเป็นภรรยาน้อยหรือเปล่า
คุณเจมส์บอกว่าไปพูดกล่าวอ้างอย่างนั้นไม่ได้
แต่ว่าเรื่องนี้มีข้อมูลหลักฐาน
แต่ต้องรอว่าพี่ธัญญาจะฟันทงชึบฟ้องตอนไหน

แล้วก็เด็กน้องลียานะคะยังเด็กอยู่
โทษมันก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ

ดิฉันก็รู้จักพี่เป๊กสัญชัยมายาวนานนะคะ

ต้องถามตัวต้นเรื่องนิดนึงว่าตกลงคุณรู้เรื่องอะไรกับเขาไหม

ได้มีการเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วนะคะหลังบ้าน

โอเค โอเค ไม่เป็นไรคุณผู้ชมแต่ว่ามันมีการเชื่อม
โยงกับเพจเจ๊มอยร้อยแปดอะยังไง

เอาเป็นว่าลูกเขาผัวเขาเมียใครคุณผู้ชม

เรื่องกามาสุเมชาจาราสินข้อสามยังมีอยู่นะคะ